สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ
หลังจากที่เชียร์บอลกันไปแล้วเรามาตรวจสอบสภาพอากาศกันต่อ
โดยเฉพาะวันพรุ่งนี้วันหยุดสุดสัปดาห์ครับ
แน่นอนสภาพอากาศนั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็จำเป็นเลยทีเดียว
สำหรับใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวตามจุดต่างทั่วไทยนะครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้หลายพื้นที่มีฝนตกลงมาและแน่นอนครับ
มีบางพื้นที่ตอนนี้ศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติมีการประกาศออกมาแล้วนะครับ
ว่ามีบางจุดที่ต้องเฝ้าระวังโดยเฉพาะเรื่องของภัยพิบัติที่จะตามมา
ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากรวมไปถึงดินโครนถล่ม
พื้นที่เหล่านี้อยู่ในจังหวัดไหนบ้างอยากให้คุณผู้ชมได้ดูพร้อมกันนะครับ
นี่คือจังหวัดทั้งหมดที่ตอนนี้ถูกประกาศให้เป็นพื้นที่เฝ้าระวัง
ก็ประกอบไปด้วยจังหวัดเชียงใหม่แพร่ลำปางสุโขทัยระยองจันทบุรีตราด

พื้นที่เหล่านี้เองก่อนหน้านี้มีฝนตกติดต่อเนื่องแล้วก็ตกหนักมานานนะครับ
จากพื้นที่ทั้งหมดที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้แล้วยังมีหลายจุดเลยทีเดียวนะครับ
ที่ยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องของสายฝนเพราะว่าตอนนี้ปัจจัยที่เหนียวนำ
ทำให้เกิดการก่อตัวของกลุ่มฝนในเมืองไทยของเรายังมีอย่างต่อเนื่อง
ไม่ว่าจะเป็นกระแสลมตะวันตกเฉียงใต้หรือว่ามรสุมฤดูฝนที่ยังคงพัดปกกลุ่มเมืองไทยของเรา
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ทั้งฝั่งอันดามันและฝั่งอ่าวไทยครับ
เท่านั้นยังไม่พอยังมีอีกหนึ่งกระแสลมที่พัดเข้ามาเพิ่มเติมความชื้นในระยะนี้
ก็คือกระแสลมตะวันออกเฉียงใต้ครับ
อบเอาความชื้นจากบริเวณทะเลจีนใต้พัดเข้ามาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลาง
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับ
แน่นอนจุดที่มีการปะทะกันของกระแสลมทั้งสองทิศทาง
ทำให้เกิดฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้นะครับ
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าภาพรวมจากการคำนวณจากระบบพยากรณากาศ
ต่อเนื่องไปตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้โอกาสการเกิดฝนตกที่ไหนเยอะที่สุด
อยากให้คุณผู้ชมได้ดูพื้นที่สีเขียวนะครับบริเวณดังกล่าวเป็นบริเวณที่คาดกันว่าจะเป็นบริเวณที่จะมีปริมาณน้ำฝนตกสะสมเยอะเป็นพิเศษ
พบว่าพื้นที่ส่วนใหญ่นั้นยังคงอยู่จุดเดิมๆนะครับภาคเหนือก็จะเป็นพื้นที่ภาคเหนือตอนบนภาคเหนือฝั่งตะวันตก
ภาคตะวันออกนั้นก็จะอยู่แถวบริเวณจังหวัดระยอง จังหวัดตราด จังหวัดจันทบุรีนะครับ
และถ้าหากเรามาดูการคำนวณสถานการณ์ฝนตั้งแต่ค่ำคืนนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ
พบว่ามีการกระจายตัวหลายจุดเลยทีเดียว
ในช่วงเช้าวันพรุ่งนี้ครับกลุ่มฝนจะเริ่มมีการก่อตัว
บริเวณทางพื้นที่ภาคตะวันออกก่อนนะครับตกหลายจุดเลยทีเดียว
ใครที่จะเดินทางสัญจรในบริเวณดังกล่าวคงต้องเพิ่มความระมัดระวัง
หลังจากนั้นช่วงบ่ายเย็นจะเริ่มเคลื่อนตัว
อยู่บริเวณตอนกลางของประเทศหลายจุด
มีโอกาสฝนตกหนักนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดซูริน
บลราชธานีร้อยเอ็ดนครสวรรค์
รวมไปถึงในบริเวณจังหวัดพิสุนุโลกสุโขทัย
ส่วนช่วงค่ำนั้นจะเน้นตกในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
มุกดาหารอาจจะตกหนักหน่อย
มาดูในบริเวณพื้นที่ภาคใต้กันบ้างนะครับ
ระยะนี้ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ตกบริเวณชายฝั่งนั้นอาจจะมากเป็นพิเศษ

ดังนั้นใครที่จะออกเดินเรือ

บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นคลื่นอาจจะสูงเป็นพิเศษ

หากจุดไหนไม่มีฝนตกท้องฟ้าปลอดโปร่งแจ่มใสครับ
อยากเชิญชวนคุณผู้ชมมาชมหนึ่งปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์
ที่ในวันนี้จะเกิดให้กับคนไทยได้ชมกัน
ถือว่าเป็นหนึ่งปรากฏการณ์ที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ
ของเรามากที่สุดในรอบปีนี้นะครับ
ใครอยากดูออกไปนอกบ้านนะครับบริเวณที่มีท้องฟ้าปลอดโปร่งแจ่มใส
หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้
เราจะเห็นดาวเสาเป็นจุดเล็กสว่าง
สีส้มสีเหลืองสุกสกาวเลยทีเดียว
ถ้าหากมีกล้องโทรทัศน์หรือว่ากล้องสองตาก็สามารถให้จะ
มองเห็นลักษณะของวงแหวนของดาวเสาได้นะครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปไปจนถึงสุดสัปดาห์นี้

ที่สำคัญดูแลรักษาสุขภาพด้วยครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ